ปราการแต่เหตุนี้บอกไว้ก่อนว่าโชคดี
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต

คนขับรถที่มาชนรถคันอื่นน่าจะเมา

คนขับเมาซิ่งกระบะชนเก๋งที่จอด
รอกลับรถก่อนกลายเป็นอุบัติเหตุต่อเนื่อง

นี่เป็นนาทีที่รถคู่กรณีพุ่งชนกัน
บริเวณจุดกลับรถหน้าตลาดมายอามี่
ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ

รถจักรยานยนต์๑คันและรถกระบะอีก๑คัน
โดยรถคันต้นเหตุก็คือรถกระบะนี่แหละครับ
ซึ่งจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับ
แล้วก็ภายในมีกลิ่นเบียร์ฟุ้งกระจายออกมาจากรถเลยเขาบอกนะ
จากการตรวจสอบไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ส่วนคนขับรถกระบะได้อาศัยจังหวะช่วงชุลมุนหลบหนีไป
แม้คนขับจะหายไปจากรถแล้ว
แต่กลิ่นของเหล้าเบียร์ยังอยู่ในรถอยู่เลย
จากการสอบถามนายยุทธพิชัยเพชรก้อนคนขับรถเก๋งซูซูกิ
เล่าให้ฟังว่าได้ขับรถออกมาจากตลาดไมอามี่
ขณะกำลังจอดรอกลับรถตรงจุดยูเทิร์นกันอยู่นี่แหละ
อยู่รถกระบะคันดังกล่าวเนี่ย
ซึ่งขับมาด้วยความเร็วในเลนกลาง
ก่อนที่จะแซงออกทางด้านขวา
แล้วก็พุ่งชนท้ายรถของตัวคุณยุทธพิชัยอย่างแรง
รถของตัวเขากระเด็นไปชนรถเก๋งอีกคัน

ในระหว่างที่ตัวเขาเองลงไปดูรถ
ได้มีอาสาขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาช่วยอำนวยการจราจร
ของอาสาสมัครจนล้นล้มคว่ำ
แต่อาสาสมัครในโชคดีนะไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ด้านตำรวจจะติดตามตัวคนขับรถกระบะมาสอบสวน
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ก็กลายเป็นอุบัติเหตุพ่วงกันไปนะฮะ